คุณผู้ชมครับภารกิจในถ้ำเนี่ยนอกจากความมุ่งมั่นในการไปช่วยเหลือ สิบสาม หมูป่าแล้วนะครับ
การช่วยเหลือซึ่งกันและกันระหว่างทีมก็เป็นสิ่งที่สำคัญ
มีนักดำน้ำชาวสิงคโปร์ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้บอกว่า
โอ้โหทีมช่วยเหลือบางครั้งก็อ่อนแรงเหมือนกัน
เหนื่อยล้าเหมือนกันแต่ว่าคนในทีมก็จะช่วยกันนะครับ
คือนักดำน้ำมีเยอะนะเกือบร้อยมีทั้งต่างชาติครึ่งหนึ่งแล้ว
แล้วก็เป็นนักดำน้ำไทยอีกครึ่งหนึ่งนะครับ
ดังนั้นเราฟังคำให้สัมภาษณ์ของนายดักลาสโยนะฮะนักดำน้ำชาวสิงคโปร์
เปิดเผยถึงช่วงเวลาแห่งความทรงจำ
บอกว่าช่วงเวลาแห่งความทรงจำมีอยู่วินาทีหนึ่งที่เขาเหลือไปเห็นเด็กชายตัวเล็กที่สุด
อยู่ในสภาพหนาวสั่นและอ่อนล้าพยายามส่งสายตามมาแสดงความขอบคุณเขา
แม้จะไม่ได้พูดอะไรออกมาแต่มันเป็นความรู้สึกที่ตื้นตัน
แทบเก็บไว้ไม่ไหวจนเพื่อนหน่วยซิลคนหนึ่ง
ต้องมาบอกเขาบอกว่าให้ใจเย็นนะครับ
ดักลาสโยบอกว่าความแรงของกระแสน้ำความมืดและความขุ่น
ที่ทำให้นักดำน้ำทุกคนต้องเกาะกลุ่มไปด้วยกัน
และต้องมีความตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา
เพราะทุกคนสัญญาว่าจะต้องรอดออกมาด้วยกันทั้งหมด
เขาบอกว่าเมื่อใครสักคนดูอ่อนแรง
เพื่อนก็จะเข้ามาช่วยดึงชุดดำน้ำไว้
เพื่อให้แน่ใจว่าไปต่อไหว
ขณะที่บางช่วงของถ้ำมีความชันมาก
ขนาดไปคนเดียวยังยากลำบากมาก

เพราะการทำงานเป็นทีมร่วมแรงร่วมใจของนักดำน้ำทุกคนนะครับ
เพราะว่านอกจากนักดำน้ำที่เป็นทีมที่ไปพบหมูป่าแล้ว
นักดำน้ำที่เป็นซิลที่ต้องเข้าไปอยู่กับหมูป่าแล้ว
ยังมีนักดำน้ำอีกหลายคนทั้งชาวไทยและต่างชาติ

เข้าไปวางเส้นสาย

แล้วก็เข้าไปทำภารกิจต่างๆในพื้นที่ถ้ำอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ค่ะ